พาคุณผู้ชมมาดูคู่หวานคู่นี้นะคะณเดชน์ยายาค่ะ
เมื่อวานเนี่ยเขาควงรับทรัพย์พรีเซนเตอร์นะคะ
เรียกว่าสยามเนี่ยหวานตลบอบอวนจริงค่ะ
มาทั้งทีค่ะจัดเต็มนะคะแล้วก็ร้องพงร้องเพลง

เมื่อไหร่ณเดชนยายาจะเตรียมสละโสดตามคู่หมากคิมนะคะ
ซึ่งณเดชนยายาบอกว่าพี่ถามมาได้เลยนะคะ

พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าแหมพี่เป็นผู้ใหญ่แล้ว

ส่วนที่เรื่องหมอดูพากันทักนะคะว่าจะแต่งปีนั้นปีนี้

ณเดชนยายาบอกว่าสบายเลยครับพี่
ไม่กดดันเลยนะจ๊ะเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

มันก็ทำให้บางทีเราก็สะท้อนมองเห็นว่าเอ้ย
แล้วแบบเราสองคนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีก็ก็
ถามว่ามีคุยกันไหมเรื่องแบบนี้ก็มีคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็โตกันแล้วเนาะแฮปปี้มาก

เลย เรียกชื่อพี่หมากเลย เอออยู่ในฉากอะไรเงี้ยเล่นกับผม
มีมีหลายหมอทักนะว่าปีหน้าแน่นอน โอ้ยหมอก็หมออันนี้เราคิดต้องเราต้องต้องคิดเองก่อน

งามยามดีอีกทีหนึ่งแต่เรามีกันทุกวันนี้เราก็
มีความสุขมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นมันเป็นอีกขั้นหนึ่ง ให้ย่าพูดบ้างก็ได้ อืมคือเรื่องไม่ได้อยู่แล้ว ต้องรอเขาขอ ไม่ได้แบบว่า เฮ้ย ปีหน้านะเว้ย

เราเขินนะ โอ้นะคะ

จริงนะคะส่วนเรื่องบ้านหรูราคาสามสิบล้านตอนนี้นะคะ
คือหน้าไป๗๐เปอร์เซ็นต์แล้วค่ะนี่บ้านของนเดรชนะคะ

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์